ตลอดข่าวมาแล้ว
สนับสนุนโดย พาเลส ข้นหวานรสสตรอเบอรี่ รสช็อกโกแลต และรสงาดำ
พาเลสเติมรสชาติใหม่ๆให้ชีวิต
ที่สั่นอยู่เนี่ยมีคนโทรเข้าเหรอครับ
หนาว ไม่ได้ตั้งระบบสั่นสั่นสู้ ตั้งระบบสั่นเอาไว้
สั่นสู้ ใช่สั่นสู้มากเลยเพราะว่าเราต้องอยู่ได้ด้วยความหวังอย่างที่บอกไป
จริงแล้วอะ แล้วดิฉันก็หิวแล้วนะคุณ ใช่ดิฉันก็หิวแล้ว ยังไง หิว
แต่ว่ายังไม่อยากให้กินเท่าไหร่เพราะว่าเราอยากจะพาไปดูอีกหนึ่งที่
ที่เขาเชื่อกันว่าให้ความสำเร็จให้โชคให้ลาบมีเรื่องราวของความเชื่อเข้ามา
ประชาชนแถวนั้นเขาเชื่อกันว่าท่านเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก
ไม่ใช่เต่างอยนะ ไม่ใช่เต่างอยค่ะเป็นพญาเต่าเรือนนะคะ
ที่วัดสี่แยกเจริญพรริมถนนสายกำแพงแสนพระแท่นดงรัง
ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมครับ
บริเวณลานกว้างของวัดเนี่ยนะคะก็จะมี รูปปั้นที่เราเห็นกันอยู่
เป็นรูปหล่อแล้วกันนะคะโดยพระครูปฐมสาธุวัฒน์
หรือว่าพระครูเทพท่านเจ้าอาวาสเขานำรูปหล่อหลวงปู่หลิว
นั่งหลังเต่าเรือนมาตั้งเอาไว้เพื่อให้ชาวบ้านได้มากราบไหว้
มาขอพรสาธุชนที่ให้ความเคารพเนี่ยนะ
ก็พากันเดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบ
ขอเรื่องของความสำเร็จกันเป็นจำนวนมาก
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักเลยนะคะ
และสิ่งที่เห็นได้เด่นชัดแล้วก็แปลกตามาก
ก็คือผู้คนที่เดินทางมากราบไหว้เนี่ยคุณ

นำผักบุ้งและก็กล้วยมาบูชา
เพราะเขาบอกว่าผักบุ้งเนี่ยนะเป็นอาหารของเต่าไง
ก็จะนำผักบุ้งมาบูชาพญาเต่าเรือน

ผักบุ้งเยอะๆแบบนี้นี่ถ้าใครพกขนมจีนน้ำยาไปด้วย
นี่อร่อยเลยนะ ส้มตำก็ได้นะ
ไม่ได้เอาไปให้เราทานเพราะว่าเขาเอามาบูชาพญาเต่าเรือน
แล้วก็หลังจากนั้นจะมีการจุดทูปเทียนอธิษฐานขอพร
พอขอพรเสร็จก็นำผักบุ้งไปวาง
แล้วก็ปิดทองที่พญาเต่าเรือน
พร้อมกับเดินลอดใต้ท้องพญาเต่า

ถูกต้องค่ะทางพระครูประถมสาธุวัฒน์
หรือว่าพระครูเทพท่านเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะ

หล่อหลวงปู่หลิวนั่งบนพญาเต่าเรือนเนี่ยนะ
มีขนาดหน้าตักกว้างหกสิบเก้านิ้ว
ที่วัดสี่แยกเจริญพรแห่งนี้เนี่ย
สร้างขึ้นเพื่อเป็นการเทิดทูลบารมีของหลวงปู่หลิว
ซึ่งขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่นะคะ
ท่านได้สร้างเสนาสนะสร้างอุโบสถ
สร้างโรงพยาบาลเอาไว้มากมายเลย
ทางเจ้าอาวาสจึงตั้งใจจะสร้าง
เพื่อให้ผู้คนได้มากราบไหว้มาปิดทอง

นอกจากนี้ยังได้มีการทำรูปหล่อเหมือนของกัณหาชาลี
ซึ่งได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะคะ
ความอุดมสมบูรณ์นะคะสำหรับใครที่อยากจะมาขอพรมากราบไหว้เสริมสิริมงคลก็พากันมาได้เลยที่วัดสี่แยกเจริญพรตั้งอยู่ที่ตำบลหนองกระทุ่ม
ปลายเขตของอำเภอกำแพงแสนก็คืออยู่สุดเขตแดนของจังหวัดนครปฐมอะเอาง่ายๆ
ใช่ค่ะหาไม่ยากนะคะเพราะว่าเข้ามาก็จะเห็นลานกว้างแบบนี้
ก็จะเห็นรูปปั้นเป็นรูปหล่อของหลวงปู่หลิวนั่งอยู่บนหลังพญาเต่าเรือนแบบนี้
แล้วก็ประชาชนก็จะแห่แหนกันมากราบไหว้เลยเพราะว่าเชื่อกันว่าเป็นเรื่องของความสำเร็จเนี่ย
มาขอโชคขอลาบเรื่องของความสำเร็จเรื่องของความร่ำรวยเพื่อความเป็นสิริมงคล
อะถ้าจะไปกราบไหว้ที่นี่ก็อย่าลืมผักบุ้งนะฮะ ผักพกกันไปเยอะเลยทีเดียว ค่ะ
จริงเขาก็มีขายแถววัดก็มีขายคุณไม่ต้องเด็ดไปจากหลังบ้านคุณก็ได้
หลังบ้านเออรู้ว่ามันมีผักบุ้งขึ้นเยอะคุณก็เก็บไว้ทานในบ้าน
ก็ต้องเก็บผักบุ้งไปไม่ต้องขนาดนั้น แต่เห็นแล้วนึกถึงขนมจีนน้ำยาเลยเนาะ
เราหิวใช่ไหมคุณ ใช่ไหมแสดงว่าหิวเพราะฉะนั้น
ช่วงนี้ถูก ต้องแล้วถูกเวลาเลย ค่ะ
ตลอดกินวันนี้เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดนี่เลยครับ

ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวชาวสวนชื่อร้านเขา
แต่ว่าถ้าเป็นชื่อร้านที่รู้จักกันเลยนะ
คนแถวนั้นรู้จักกันดีเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวปากหมา

เป็นยังไงสำหรับร้านนี้ติดตามเลยในช่วงของ ตลอดกิ น ตลอดกิน สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Highlander
สวัสดีครับคุณผู้ชม
งงอะสิว่าผมพาคุณผู้ชมมาที่ไหนในช่วงของตลอดกินวันนี้นะ
นี่ด้านหลังของผมครับดูไปสิครับโอ้โห
อุทยานหินเขางูที่จังหวัดราชบุรี
เดินทางมาที่อุทยานแห่งนี้

อุทยานหินเขางูแล้วก็มาดูฝูงลิง
เสร็จปั๊บจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวปากหมา

ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวนี่มันช่างดูโหดร้ายแท้
เดี๋ยวจะไปหาคำตอบด้วยว่าทำไมทำไมต้องชื่อร้านแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวจะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมคันนี้นะครับ

เอาละครับคุณผู้ชมครับตลอดกินวันนี้เราเดินทางมาถึงร้านนี้แล้ว
นี่เลย ร้านก๋วยเตี๋ยวชาวสวนสาขาสองก๋วยเตี๋ยวปากหมา
ว้าย อะไรจะกวนขนาดนั้น เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้รสชาติจะเป็นยังไง
แล้วก็เจ้าของร้านเขาจะกวนขนาดไหนครับ
ครับผมเชิญนั่งครับ อ่าสวัสดี ครับ โอ้ ยินดี ครับอ้าว สวัสดีครับอ่า คุณผู้ชม
ผมมาร้านนี้ผมสะดุดอยู่ที่ชื่อร้านเนี่ยทำไมต้องก๋วยเตี๋ยวปากหมาล่ะครับเนี่ย
อาศัยพูดเก่งเสียงดังฟังชัด และไม่พอใจลูกสมัครลูกค้าจะกวนๆหน่อยอ๋ อ
ต้องมีความกวนนิดนึงครับผม

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปชิมดูว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะ

เจ้าของร้านถ้าคนที่แถวนี้เขารู้จักกันดีก็คือ

แต่ถ้าให้เรียกดีนะเอาร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวชาวสวน

ของเราคนเยอะครับสาขาหนึ่งที่เปิด ใหม่ๆครับ อืม ครับ
คนเยอะครับ เยอะแล้วสั่งไม่รู้เรื่องครับ

ถามจริงไปแซวไปเล่นกับลูกค้าแรงนะ

แต่ถือว่าเราอาศัยว่าพูดแล้วเดี๋ยวเราก็ยิ้มกับเขา
ขอโทษครับทานเสร็จขอโทษครับอร่อยไหมครับ

ทุกเมนูนะครับเรากล้าท้า เออ
ผมเล่าให้ฟังแล้วเจ้าของร้านกวนอย่างนี้แหละ

เอาล่ะคุณผู้ชมครับวางเรียงรายอยู่แล้ว
ไปชิมกันดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไง
พี่เล็กเขาบอกว่าให้เราทานนี่ก่อน

กรอบ ครับผมกรอบนอกนุ่มในน้ำซอสอร่อยครับ
กลิ่นหอม หอ มมากเลยครับ ครับผม หอมครับอืม อืมน้ำราดอะ มันหวานหอม อะแล้วตัวหมู ครับ ครับ
กรอบเนี่ยเขาไม่ได้ทอด แต่เขาไปอบ ไปอบจนหนังมันกรอบ แล้วเนื้อเนี่ยมันนุ่ม อันนี้คือเมนูอะไรครับ ครับผม

มาทานถึงที่นี่ ตาเล็กครับช่วยบอกให้ฟังหน่อยว่าจะมาหาตาเล็กเนี่ยจุดสังเกตที่ร้านเป็นยังไง ครับผม ของเรามา
เส้นทางเจดีหักนะครับ แล้วก็จากเจดีหักมาประมาณ สี่ร้อย เมตรครับ เราอยู่ขวามือครับ
ครับ จะเขียนขึ้นป้ายว่าร้านก๋วยเตี๋ยวชาวสวนสาขาสอง
ก๋วยเตี๋ยวปากหมาตาเล็ก ครับผมนั่นแหละชัดเจน
หรือโทรมาก่อนได้ครับ ศูนย์ แปด หก หก ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด อันนี้ไม่มีไลน์นะครับ แต่ถ้าจะเบอร์ไลน์ดูในไลน์ ก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สาม เก้า เก้า ครับ หมายเลขโทรศัพท์ครับ ครับ อ่า ช่วงนี้เรา

ในสัปดาห์หน้านะผมแล้วก็รถคู่ใจของผมนะครับ
จะพาคุณผู้ชมไปตลอดกินที่ไหนนั้นติดตามกันให้ได้ครับ
มีคนคิดเหมือนดิฉันด้วย หิวข้าวหมูกรอบ ยังไง
ข้าวหมูกรอบที่นั่นก็อร่อยเคี้ยวไปได้กรุบเลย
โอ้โ ฮ แล้วก็ ทานคู่กับเกาเหลาต้มยำนี่ อา
ยอดเลยนะครับอย่างที่บอกร้านตาเล็กเนี่ยนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวปากหมาเนี่ยเขามีอยู่แค่สองเส้น
ก็คือวุ้นเส้นกับเส้น เล็ก ทำไมไม่มีหลายเส้น วุ้นเส้นเ ส้นเล็ก

จะเอาเส้นอย่างอื่นเส้นยงเส้นใหญ่เส้นหมี่เส้นหมี่เหลือง

ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวได้กินอย่างอื่นแทน

วันนี้เราขอคาถาเรียกเงินล้าน

คนที่ส่งไลน์มาส่วนใหญ่เนี่ยนะ
ก็จะบอกว่าคาถาเรียกเงิน

คือขยันอย่าได้แต่รอโชควาสนา

คาถาเรียกเงินคือโอมชนะใบตอง

นั่นน่ะสิมีอีกอีกท่านหนึ่งนะคะ
คาถาเรียกเงินคือตั้งนโมสามจบแล้วพูดว่า
กรุณาจ่ายสดงดบัตรเครดิต
จ่ายสดงดเชื่อเบื่อแล้วขี้เกียจทวง
ใช่มีอีกคุณสุประโชคอยากได้เงินล้านก็เงินวันละบาท
ไงเก็บไปวันละบาทล้านวันก็ล้านบาท

ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวัน ล้านวัน โอ้โห
กี่ปีเนี่ย กว่าจะได้เงินล้าน
แต่ละคนก็มีวิธีการขอคาถา

มีหลายเรื่องราวให้ได้สนุกสนานแน่นอนช่วงหน้ายิ้มไม่หุบแน่นอนคุณผู้ชม